นั่นคือเหตุการณ์น้ำค่ะที่ต้องบอกว่ามาตามนัดเลยค่ะ

แต่ว่าสำหรับท่านนี้วันนี้นักข่าวรอเกอร์คุณผู้ชมคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชา วันนี้ยังเก็บตัวค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่เดินทางมาประชุมสภากลาโหมแต่ว่า
นักข่าวก็ คืออยากจะสัมภาษณ์อยากจะได้ยินเสียงนะคะ
อยากจะเห็นอากับกิริยาแต่ว่าวันนี้ก็เป็นอีกวันที่รอเกอร์ค่ะ
บรรยากาศที่กระทรวงกลาโหมเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
สื่อมวลชนมาปักหลักรอพลเอกประยุจันโอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ซึ่งวันนี้มีวาระประชุมสภากลาโหมตอนบ่ายโมงครึ่งนะคะ
ผู้บัญชาการเหล่าทัพก็ทยอยเดินทางเข้ากระทรวงนะคะ
เพื่อร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพลียงจนกระทั่งบ่ายโมงครึ่งนะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่มาแจ้งกับสื่อมวลชนบอกว่าพลเอกประยุทธ์จะไม่เดินทางมาเป็นประธานประชุม
สื่อมวลชนก็ผิดหวังไปตามๆกันนะคะเพราะว่าก็หลายวันแล้วนะคะ
คุณบุ๊คคะเพราะว่าตั้งแต่วันอังคารหลังการประชุมคอรมอพลเอกประยุทธ์
ก็ไม่ได้ออกมาปรากฏตัวจนเมื่อวานนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ
รับคำร้องเรื่องการดำรงตำแหน่ง แปด ปี
และสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีชั่วคราว
ก็ยังไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงยังไม่ได้เห็นอากัปกิริยา นะคะของพลเอกประยุทธ์เลย ครับ
ขณะที่พลเอกนรงพันธ์จิตแก้วแท้ค่ะผู้บัญชาการทหารบก
วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์นะคะชื่นชมพลเอกประยุทธ์ที่ปฏิบัติตามคำสั่งสารรัฐธรรมนูล
และบอกว่านี่คือระบบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์
พลเอกประยุทธ์คือสุภาพบุรุษคือผู้นำคือแบบอย่างของชายชาติทหาร
นี่ค่ะนะคะวันนี้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
ส่วนวาระปฏิบัติงานของพลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ซึ่งตอนนี้ทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรี
ก็มีรายงานบอกว่าเตรียมเปิดธรรมเนียบรัฐบาล
เรียกประชุมคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติ
หรือกตช วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้นะคะ
เพื่อพิจารณาวาระสำคัญแต่งตั้งผบตรค่ะ
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ
ส่วนภาคประชาชนมาดูกันบ้างค่ะ
คณะหลอมรวมประชาชนซึ่งนำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์
และนายนิติธรล้ำเหลือมีการประกาศนัดชุมนุมใหญ่
วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้เพื่อกดดันรัฐบาลและพลเอกประวิตรค่ะ
แล้วก็จี้ให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากรัฐมนตรี

แต่ก็ยืนยันว่าจะไม่นำมวลชนลงถนนค่ะ
ขณะที่นายนิติธรบอกว่าให้จับตาดูอำนาจของพลเอกประวิตร
ในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรี
ที่อาจจะตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง
โดยเฉพาะการยุบสภาค่ะ
ขณะที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
นายอนุชาบูรพัชชัยศรีออกมาชี้แจง
ตอนนี้พลเอกประยุทธ์ให้ใช้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เท่านั้นเนื่องจากสารรัฐธรรมนูลให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
จนกว่าสารจะมีคำวินิจฉัยนะคะ
ส่วนทางพลเอกประวิทย์ก็ให้ใช้รองนายกรัฐมนตรีเท่านั้น
เป็นไปตามกฎหมายบริหารราชการแผ่นดินก็
จึงไม่ต้องต่อท้ายด้วยคำว่ารักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีค่ะ